วันนี้ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็มีการนำเสนอจากสื่อต่างชาติด้วยนะคะ
ก็คือเหตุท่อกัสธรรมชาติระเบิดที่จังหวัดสมุทรปราการ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสามศพแล้วชาวบ้านเนี่ยต้องวิ่งหนีตายกันอลหม่านเลยนะคะ

กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณด้านข้างโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดี
ทำให้เกิดไฟลุกไหม้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุอย่างรุนแรง
สูงที่อยู่เหนือแนวท่อก๊าซขาด
แรงระเบิดทำให้โรงเรียนเสียหายหลังคาและกระจกแตก
บ้านเรือนประชาชนและอาคารที่อยู่ใกล้ถูกไฟไหม้เสียหาย
ชาวบ้านวิ่งหนีตายอลละหมาน
นอกจากนี้ยังมีควันปกคลุมไปทั่วบริเวณ
ชิ้นส่วนต่างกระจัดกระจาย
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงฉีดน้ำสกัด
ความเสียหายรัศมีไปไกลกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ซึ่งการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก

และแรงระเบิดทำให้พื้นปูนซีเมนแตกออกจากกัน
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่โล่งกว้าง

ห่างจากอาคารเรียนประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
โดยพบท่อส่งการ์ดธรรมชาติของปตท.
ฝังอยู่ตามแนวเสาส่งไฟฟ้าแรงสูง
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด สามสิบหก นิ้ว
และฝั่งลึกดินไปประมาณห้าเมตร
แรงระเบิดทำให้ท่อเหล็กแตกแล้วเกิดหลุมขนาดใหญ่
รวมถึงมีไฟปะทุขึ้นมาเป็นระยะ
หลังเกิดเหตุทางปตทได้ส่งเจ้าหน้าที่
เข้าตัดแยกระบบบริเวณช่วงท่อดังกล่าว
แล้วปล่อยให้ไฟไหม้การ์ดไปจนหมด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากรถแบ็คโฮ

เข้าไปขุดดินในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต

ทำให้เกิดประกายไฟแล้วเกิดระเบิด

จะเข้าตรวจสอบเพื่อสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
คนขับรถตู้เล่าวินาทีเอาชีวิตรอดว่า
ขณะนั่งกินข้าวก็ได้ยินเสียงดังมาก
พอวิ่งออกไปดูหน้าร้านก็เห็นมีเปลวไฟสูง

แล้วกระโดดหนีตายลงคลอง
เสาไฟฟ้าแรงสูงนั่นแหละความเปลวไฟมันสูงกว่าเสาไฟฟ้าที่เราเห็นเนี่ยผมคิดว่าผม ห้าสิบห้าสิบนะคิดว่ากะก็ไม่รอดอะ

ต้องวิ่งต้องวิ่งหนีให้ให้ว่ารอดให้ได้ครับ

ท่อส่งก๊าซเขตหนึ่งบริษัทปตทจำกัดเปิดเผยว่า
ปตทอยู่ระหว่างตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
พร้อมยืนยันว่ามีมาตรการดูแลประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
เหตุระเบิดดังกล่าวเกิดจากรถแบ็คโฮเข้าไปตักดิน
ใกล้กับท่อก๊าซจนทำให้เกิดระเบิดนั้น
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัด

คือเหมือนเราเหมือนผมอย่างนี้ว่ารูแก๊สนะครับที่เราเปิดที่บ้าน

ตอนนี้มั่นใจได้เลยครับว่าตรงนี้ไม่มีอะไรไม่มี ไม่มีอะไรซ้ำแล้วครับ
เหตุนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามราย

และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางบ่อสองราย
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บมีทั้งหมด ห้าสิบ ราย
ในจำนวนนี้ยังไม่แน่ชัดว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสกี่ราย
ผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแปดแห่ง
จากการตรวจสอบความเสียหายพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนเสียหาย สามสิบ หลัง
รถยนต์ของชาวบ้านและรถตำรวจเสียหาย ยี่สิบหก คัน
และแรงระเบิดทำให้รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายอีก ยี่สิบ คัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน